ทำไมเธอต้องทำแทนเขาคนนี้เหรอคะ
ต้องทำเดี๋ยวไม่ไม่ปกติเราเคยมาสาย

วิพากษ์วิจารณ์เราก็ไม่ได้เข้ามาตรงเวลาตลอดเวลา

ดิฉันก็ชะงักติดหลังเยอะอะ

เดี๋ยวคนที่ให้เยอะเขากำลังเดินทางมานะคะ
เอ้าแต่วันนี้สองเรื่องที่คนเขาพูดถึงกันเยอะที่สุด

ทุเรียนที่ออกมาประกาศหาลูกของลูกเขยอะไรตอน
สมัครจนกระทั่งเพจแตก
เป็นหมื่นคนเลยคือในที่สุด
ผู้ชายหน้าตาดีเพราะว่ามีเงินสิบล้านไว้

ก็เรียกได้ว่าเขาก็ออกมายุติ
แล้วนะฮะว่าไม่ต้องมาแล้วล่ะตอนนั้นตอนนั้นประกาศหาลูกเขยกัน
ถูกต้องไหมสักพักบอกอะถ้างั้นเดี๋ยวหนึ่งเมษาเรามารวมตัวกัน
แล้วเดี๋ยวจะเลือกจะเลือกลูกเขยไม่ต้องรวยไม่ต้องอะไร
ขอให้มีแค่ความขยันปรากฏนะฮะปานนท์ยุติแล้วนะฮะ
ยุติรับการรับสมัครลูกเขยปิดจ๊อปเลย
ดาด้าก็สมัครจะไปขอคนที่ไม่ได้เลือกอะ จะไปเหมามา บอก
ว่าขอยุติรับสมัครตั้งแต่บัตรนี้ขอให้ที่ผ่านมาเป็นเรื่องโมคะ

ปานนท์บอกขอเรื่องทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องโมคะ

โคตร ฉันหมั่นไส้มากมันเดินกินมะม่วงเข้ามา
ไม่มีฮิริโอตปะความละอายต่อบาปแล้วดูหัว

ปานนท์แล้วก็เขาบอกว่าอุบัติเหตุการณ์หนึ่ง
คือแบบว่ามันคือเหตุที่ไม่คาดฝันคือ
ก็ คือกลัวจะอุบัติเหตุใน ระหว่างการเดินทาง แล้วเกิดอะไรอ๋ อ
หรือการทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายร่างกายกัน
จึงขอประกาศยุติการรับสมัครลูกเขยทุกวิถีทาง
ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อออนไลน์ทางโทรศัพท์
หรือการเดินทางมาที่ตลาด
การนัดพบในวันที่หนึ่งเมษายนขอยกเลิกทั้งหมด
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า

ผมผมยัง ยุ่งอยู่นะ ทำความรู้จักแล้วก็จริงๆแล้วไอ้จุดเริ่มต้นเขาออกมาพูดว่า
เขาแค่อยากจะบอกกับกลุ่มกวนที่ขายทุเรียนด้วยกันเนี่ย
ประมาณสิบยี่สิบคนแต่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะลุกรามไปขนาดนั้น
แล้วก็เรื่องบานปลายผมตัดสินใจที่จะยุติป้องกันความวุ่นวายโกราหล
แต่คนที่จะเป็นลูกเขยจริงนะฮะขอน้องการ
ผมยืนยันว่ายังจะให้สิบล้านบาทอยู่
เขาก็ว่าอย่างนั้นก็ติดตามกัน
เขาก็ต้องคัดเลือกคนที่ได้เมนูที่เขารู้จักหน่อย
นะที่ว่าในแวดวงใกล้ชิดลูกเพื่อนลูกอะไร
อันนี้เป็นข่าวเสริม คือเรื่องนี้เขาเพิ่งตัดสินใจได้ประมาณ
โมงเย็นห้าโมงเย็น นี้เองคือผมเพิ่งคุยกับลูกสาวเข้ามา ทำไมอะคุณการอะ
เพิ่งคุยกับคุณการมาคุณการแกก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยแกก็ปรึกษาผมอยู่ตลอดนะฮะ
แต่บังเอิญว่ามีผู้สื่อข่าวไปยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาก็เหมือนกับกำลังเครียดกันอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยพอมากันแล้วเนี่ย
แล้วก็กลัวจะแบบมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น

ก็ลักษณะเหมือนว่าตัวเขาเองเขาก็ต้องเลือกด้วย
ไม่ใช่ว่าผ่านมาตรฐานของพ่ออย่างเดียว
แล้วทางตัวเขาจะแบบไม่ได้เลือกมันก็ไม่ใช่

นางเพิ่งโสดมาสักปีกว่าเกือบสองปี
แป๊บเดียว แหละ เออ อืม
พ่อก็รวยไหมก็ถือว่าพ่อก็รวย

ไม่หรอกฮะคือคือจะจะบอกว่าเอ่อพอดีการเนี่ย
พอดีผมได้มีการพูดคุยกับเขากับทางคุณพ่อเขามา
คือตอนแรกเขาบอกว่าเขาก็มีความตั้งใจจริง
บอกที่อยากจะให้ทางลูกสาวเขาเนี่ยได้มีคู่
ก็คือแต่งงานหมดแล้ว ไม่มากอะแล้วก็หน้าตาดีหุ่นดี
เขามีพี่น้องกันกี่คนอะ มีพี่
มีพี่น้องอยู่ทั้งหมดสี่คนเขาเป็นคนสุดท้อง
มีพี่ชายมีพี่สาวมีพี่ชายแล้วก็เป็นเขา
แต่งงานไปหมดแล้ว อ่าแต่งงานไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ
คือทีนี้คนนี้เคยมีแฟนมาแล้วคนหนึ่งเป็นคนจีน

คบกันตอนอายุประมาณสักยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เป็นคนจีนนี่แหละ ก็ว่ากันไปนะฮะ
ก็เป็นข่าวที่จริงแล้วมันเพิ่งสดร้อนเมื่อชั่วโมงกว่า
เดียวนี้เองเพราะว่าตอนที่ก่อนเพราะตอนที่เขาพูดเขาโทรมาหาผมอยู่
เขายังส่งไลน์บอกว่าเขาจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้
ชีวิตยังไม่วุ่นวายอีกเหรอฮะต้องไปรับ
ไม่ใช่เธอชีวิตเธอ ไม่หรอกเป็นเพราะว่าพอดี
เมื่อวานได้เจอเขาไงเมื่อวันก่อนได้คุยได้สัมภาษณ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่นั้นว่าวันที่หนึ่งเมษาจบแล้วนะคะไม่ต้องไปนะ

คันนี้เนี่ยนะฮะขับมาโดยผู้ชายคนหนึ่ง

กลับมาอีก ไม่ฮะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือเหตุการณ์ก่อนเขา
เขาหลูบให้ดูเนี่ยนะครับ

แล้วก็เสียหลักไปชนรถตู้คันนั้น
พอหลังจากภาพนี้ก็เป็นภาพนี้แหละฮะ อย่าไปบอกเขาบ้าฮะเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะฮะ มันบ้าเหรอ
เขาไม่ได้บ้าเขาแค่รอประกัน เนี่ยนะครับเขาขึ้นไปนั่งรออยู่ข้างบน
เนี่ยนะครับ กลางถนนเลย กลางถนนเลย กลาง อะแล้วรถติดละเธอ
ก็เขาก็รอตำรวจไง อ่าพอเสร็จปุ๊บหลังจากคลิปนี้ บีเอ็มป้ายแดงๆเนาะ
ล่าสุดเลยมันก็มีทางคุณแดงคนนี้เนี่ยนะฮะเจ้าของคลิปเขาก็ออกมาพูดแล้ว
เขามีการโพสต์ออกมาเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
เขามีการเอากล้องหน้ารถของเขาเองถ่ายให้ดูว่าเขาเนี่ยขับรถมา
แล้วก็มีการบ่นมาตลอดทางว่าเออรถเนี่ยนะครับมันติดแบบนี้
ไปสอบไปขับขี่หรือไปซื้อกันมาวะนู่นนี่นั่น
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีรถอเมร่าเนี่ยนะมาปาดซ้ายปาดขวาเขา อืม
จนสุดท้ายก็ต้องขับเหมือนกับคล้ายๆว่าเขาเองก็
เลือดร้อนใจร้อนเหมือนกันจนกระทั่งมีการไปปาดกันเกิดขึ้น
พอเสร็จแล้วก็มีคลิปต่อมาเขาลงมาจากรถนะฮะ
แล้วก็เอากล้องเนี่ยถ่ายให้ดูแล้วพยายามจะบอกว่า
อ้าวดูกันหน่อยที่เนี่ยไอ้รถอเมร่าคันเนี้ย
ใครเป็นเจ้าของอยู่ที่ไหนอะไรยังไง อ๋อคือจะประณาม
จะปั้นอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยคนก็เข้าไปประมาณว่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องนะที่จะไปทำแบบนี้ถูกไหมฮะ

เขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ผิดเพราะว่ามีคนมาปาดหน้าก่อน

ก็ปาดไปปาดมาเหมือนกันนะฮะ
ตั้งแต่ในคลิปที่อยู่ในรถแล้วแล้วคุณก็ถ่ายเนี่ย
เป็นการไลฟ์สดคือเขาไลฟ์สดในรถอยู่แล้ว
คือคุณแดงคนนี้เขาไลฟ์สดในรถของเขาอยู่แล้ว

สักพักไม่นานเนี่ยแหละฮะมีการ ปล่อยออกมาแล้ว
ทำไม งง คนเริ่มแปลกๆอากาศร้อนนะเธอเนาะ นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะ
คือเขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขามากับน่าจะเป็นภรรยาหรือใครก็ไม่รู้สักคน ไม่ไม่ไม่มีผู้หญิงนั่งอยู่ในด้วยก็มีการพูดคุยกันในรถมาตลอดเวลา อ๋อไม่ใช่อยู่คนเดียวด้วย
คือเขาไลฟ์สดอยู่แล้วในรถเนี่ย

แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากกล้องหน้ากล้องกล้องหน้ารถของอีกคันหนึ่ง

แสดงว่าเป็นคนที่ก็ต้องมีสตังค์อะ
จะต้องมีสตังค์ก็จะต้องแบบอารมณ์คงร้อนมาก่อนแบบ
รถติดมาก่อนจากรังส่งรังสิตอะไรอย่างนี้
หนีไปไหนจอดรอเลยรอทั้งตำรวจทั้งประกัน
ใช่เขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งของกล้องวงจรปิดเหมือนกัน

แดนยัน แดงสีแดง ยันเงา แดน
ยันเงา โอ้โห เข้าไปดูได้เลยใช่ป่ะ เงาก็ไม่ดำ

ท่านผู้ชมคงเคยเห็นที่หน้าอพาร์ทเมนต์หรือว่าหอพัก
เขาจะมีที่กดน้ำที่หยอดตังค์นะฮะ
ปรากฏว่ามันแต่เดี๋ยวนี้ก็คือโจรกรรมกระทั่งไอ้ตู้กดน้ำนี่แหละ
เหตุเกิดที่จังหวัดชนบุรีที่อำเภอศรีราชานะคะ
กล้องก็จับภาพคนร้ายได้เป็นชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบ ปีเศษ
หมวกกันน็อกเต็มใบสวมแจ็คเก็ตอะไรคุมร่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เข้าขับรถเข้ามาในภายในหอพักแล้วก็จอดและรอดูลาดเหลาต่าง
จากนั้นเดินไปกดน้ำที่อยู่ริมทาง
และจากนั้นก็กลับไปที่รถตัวเองไปหยิบอะไรออกมานะฮะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
แล้วก็หยิบอะไรบางอย่างมาใต้เบาะแล้วก็กลับไปที่ตู้กดน้ำอีก
จากนั้นก็ล้วงมือเข้าไปก็คือไปเคาะไปงัดไอ้ตู้ไอ้ตรงช่องเก็บเงิน

ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่หอดังกล่าวก็พบกับคุณกฤษณะเจ้าของหอ
พาไปดูสภาพของตู้นะฮะไม่ได้โดนงัดอย่างเดียว
มีถูกไฟเผาจนดำด้วยมีร่องรอยของมีดกรีดเป็นรูขนาดใหญ่
แล้วก็กล่องใส่เงินหายไปไปกันง่ายอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าเขามีธุระไปต่างจังหวัดติดต่อกันหลายเดือน
ไม่ได้มาเปิดตู้เลยเนี่ยสามเดือนเสร็จแล้ว

ปกติเขาจะเปิดทุกเดือนซึ่งก็จะได้เงินประมาณ สามถึงสี่พัน บาทต่อเดือนนะฮะ
ตอนนี้เขาพอมาดูข่าวนี้ปรากฏว่าเจอสภาพอย่างนี้
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอเหตุที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้
เขาบอกว่าน่าจะหายไปเป็นหมื่น
เพราะปกติเนี่ยสามสี่พันเนี่ยต้องได้คราวนี้มันสามเดือนไง

เบื้องต้นเขาก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ยเอาภาพเนี่ยไปให้ตำรวจดู
ให้บันทึกไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูทรหนองขามแล้ว
พร้อมกับอยากให้เจ้าที่ตำรวจช่วยเร่งรัดติดตามหน่อย

ประชาชนคนอื่นจะเดือดร้อนเพราะมีตู้แบบนี้เยอะแยะมากมาย

ใครคิดว่าปลอดภัยดีตอนนี้ไม่ปลอดภัยซะแล้ว

อะไรก็ไม่ปลอดภัย ง่ายไป มันง่ายมากเลย ทุบแล้วก็ล้วงไปเลย เอ้าพักสักครู่
เอาซะหนุ่มหนุ่มข่าวฉันเถอะข่าวฉัน เธอเธอ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวฉันต้องมี ที่ไม่คิดถ้าฉันเล่าที่ฉันเล่าเธอจะ

ลูกค้าตั้งอยู่เธอจะรีบไปตายที่ไหนเดี๋ยวเขามี

ปานนท์น่ะ เข้าใจไหมจริงนะ

ทำดีมากเลย นี่เราไปดูเรื่องนี้นะมันมีคลิปวิดีโอเนี่ยพร้อมข้อความกล่าว
ถึงสถานการณ์เพลงลูกทุ่งที่ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งระแวก
เขตนี้เลยนะ ใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งเป็นการเปิดเพลงมาจากงานบวชพี่
ที่มียาวนานหลายวันจริงเลย
ผู้โพสต์ยังบอกว่า เสียงเพลง ที่เปิด นั้นนะฮะดังคุณดูสิ เดี๋ยว ก็เป็นเรื่องอีก

นี่คือมหาลัย มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิต เชียงรากเนี่ย ก็ไปอยู่ในเขต ที่เขาเรียกว่าเซฟเชียงราก ใช่ไหมฮะ

คือผู้โพสต์ยังบอกว่าเปิดเพลงนั้นดังมาก
ดังกว่าเพลงหรือโทรทัศน์ที่เปิดฟังเองในห้องของตัวเองซะอีก
ที่สำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
แต่คราวนี้อ่านหนังสือกับทำงานกันยังไงล่ะ

ในช่วงท้ายของโพสต์ระบุว่าส่วนตัวแล้วงง
ว่าการบวชในลักษณะนี้มันจะได้รับผลบุญเท่าไหนกันวะ

แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความรำคาญ

เขาบอกบุญกับบาปอันไหนมันจะมากกว่ากัน
อยากขอร้องจริงบวชทั้งที
อย่าให้มีบาปดีกว่าไหม
อย่ามาสร้างบาปกับคนรอบข้างดีกว่าไหม
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีคนแชร์กว่า สามพัน ครั้งแล้วนะครับ
และนำไปสู่การติดแท็กของ
ที่เป็นประเด็นถกเถียงระหว่างนิสิตนักศึกษา
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นในท้องถิ่น
เขาพาดก่อนว่าพาดหัวกันมาก่อน
ว่านักศึกษาธรรมศาสตร์นะครับ

โดยฝ่ายนิสิตเนี่ยเขาบอกว่าต้องเข้าใจนะ

ต้องเข้าใจนะว่าเนี่ยมันเป็นประเพณี

แต่ขนาดเดียวกันนิสิตเขาบอกเออเขาก็เข้าใจนะว่ามันเป็นประเพณีนั่งเดิม
แต่ก็ไม่ควรอ้างประเพณี

อีกทั้งกรณีเช่นนี้นะก็เคยเกิดขึ้นที่วัดสิงห์มาแล้วไง

ถูกขณะที่กลุ่มวัยรุ่นท้องถิ่นเนี่ยก็ต่างมีเหตุผลของตัวเอง
โพสต์ตอบโต้กันอย่างว่าเป็นงานบุญประเภทดั่งเดิม

ถ้าไม่ไหวไม่ไหวกับประเพณีไม่ไหวกับวัฒนธรรมย้ายออกไปสิ
ย้ายออกไปสิถ้าอดทนเสียงไม่ไหวเสียงรบกวนเหล่านี้ไม่ไหว
ก็ออกไปสินอกจากนี้ยังได้มีการตำหนินิสิตนักศึกษานะฮะ
เหล่านี้ว่าการศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรมันไปถึงนู่นแล้ว

คือดูไปดูมันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
แต่ก็ดูเหมือนเป็นประโยคที่แย้งกันไปแย้งกันมาคือเอาชนะกันมากกว่า
ตอนนี้คือขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้ว

ซึ่งทางคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็กลัวตัวเองจะไม่ได้รับความปลอดภัย

ไม่ใช่แว้นธรรมดาแล้ว นี่คืองานบวชงานเดียวเลยเหรอคุณ ใช่งานบวชงานเดียว

นะฮะแต่ทางฝั่งนักศึกษาเขาก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ย
แต่ผมเข้าใจนะเพราะอะไรเพราะผมอะ
ขนาดที่บ้านผมเองเนี่ยเวลาเคยมีแบบเหมือนเขาจัดงานบวชอะ
โอ้โหเปิดเพลงเสียงดังแบบก็คือ นอนไม่ได้นะ

เขาจัดงานเขาจัดงานที่เหมือนกับที่บ้านเขา
แล้วค่อยไปโกนผมไฟอีกวันหนึ่งกลับไปดังที่วัดอีกใช่ไหม
คือเลี้ยง ก็เหมือนกันเธอวันนั้นฉันโดนด่าโดนด่าเธอ
ก็ฉันขอไอ้ไข่แล้วมันประสบความสำเร็จ
ฉันก็จุดประทัดตอนตีสองอู้คนด่ากันใหญ่เจอ

อันนี้ก็ไม่ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะกระทืบ
เอออะมาดูเรื่องดีๆนะคะผลิตภัณฑ์ดีนี่
เรื่องราวต่อไปที่นำมาฝากเหล่าคุณแม่โดยเฉพาะ
กับผลิตภัณฑ์ดีนี่ออร์แกนิกสบู่เหลวอาบน้ำ
และสระผมที่คุณแม่ต่างใช้อยู่นะคะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่นะคะ

เด็กมักจะเกิดการแพ้จากอาหารหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากขึ้น
อย่างแพ้แป้งแพ้กรูเต้น
เป็นเทรนด์ใหม่ที่คุณแม่เริ่มให้ความสนใจ

มาถามกันทีนี้อะไรคือกลูเต้นคืออะไร
กลูเต้นคือส่วนผสมที่มาจากข้าวสาลี กลูเตน
ที่มาจากข้าวสาลีแล้วก็ข้าวรายข้าวบาเล่
รวมทั้งอาหารที่ทำจากแป้งสาลีทุกชนิด
ซึ่งโปรตีนกลูเตนเนี่ยนะคะไม่ได้มีแค่ในอาหารเท่านั้น
พวกสินค้าที่สัมผัสผิวลูกเราเนี่ยมีด้วย

มีส่วนผสมที่ทำจากโปรตีนกูเต็นเช่นเดียวกัน
เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะคุณ

อ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ
แล้วก็แน่นอนนะคะมีสัญลักษณ์นี้ก็คือ
ปราศจากกลูเตนนี่คือ gluten free นี่ไง
ซึ่งผ่านการทดสอบทางการแพทย์
ซึ่งไม่ทำให้แพ้แล้วก็ระคายเคืองผิวแน่นอนค่ะ

อันนี้นะฮะทั้งอาบแล้วก็สระในขวดเดียวขวดสีเขียวอ่อน
เนื้อเจลใสไม่ใส่สีนะฮะ
กลิ่นหอมอ่อนมีส่วนผสมจากธรรมชาติ

นี่ นี่นะฮะ ช่วยคงความชุ่มชื้นผิวนะฮะชุ่มชื่นผิวแล้วก็ นี่เธอดึงออกไป

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันอ่อนโยนต่อเด็กใช่ไหมฮะ
ก็จะปรัสจากสีแล้วก็สารสบู่ที่อันนี้มันเรียกได้ว่าไม่มีอันตรายเลยแหละ
ที่ช่วยคงสมดุลของผมแล้วก็ผิวเอาไว้ สามารถทำความสะอาด ใช่ แล้วค่ะ
ผิวและเส้นผมของลูกน้อยได้อย่างอ่อนโยนล้างออกง่ายและผมหวีง่ายมากๆนะฮะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปซื้อให้กับลูกน้อย
หรือบางคนจะซื้อให้ฝากญาติของบางทีน้องเพิ่งคลอด

แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป

ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดีจริงฮะ

เอาพักสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
สาวสะดุ้งแอบดูหนังโป๊ปรากฏเจอสามีเล่นตัวเอง
จริงเหรอฉันชอบชอบอันนี้ข่าวนี้

โอ้คุณดีนะ อีบ้า
ถ้าสมมุติวันดีคืนดีคุณลองถามตัวคุณเองดู
แม้มันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย

แบบเปิดมาอุ๊ยสะใจจังเลย
จริงเหรอคุณนี่มันโรคจิตนะ ทำไม

คือเรื่องของเรื่องจริงมากเลย

คือหญิงหญิงชาวสหรัฐคนหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์เล่าปัญหาชีวิตของเขา

ว่าคืนก่อนเนี่ยตนเองเนี่ยแอบดูหนังโป๊ะ

ที่ผัวตัวเองหรือสามีตัวเองเนี่ยนอนหลับอยู่
ซึ่งถ้าเป็นหนังโป๊ชายจริงหญิงแท้ทั่วไปเนี่ย

ผู้หญิงมีความชอบหนังโป๊แบบประเภท
แต่ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เยอะ

เป็นอะไรกันมันมันโลกร้อนไงโลกมันร้อนคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เนี้ย ตัวเองเนี่ยก็ถามอย่างที่คนก็ถามว่าทำไมถึงชอบดูหนังเก้ง
นางบอกตั้งแต่ก่อนแต่งงานนางก็ชอบหนังโป๊ประเภทนี้มาโดยตลอด
และเมื่อเลือกหนังโป๊ขึ้นมาดูเนี่ย
งงเลยเซโลงังเลยคุณ
เห็นสามีตัวเองอู้หูแสดง
อย่างถึงพริกถึงขิงในคลิปนั้น
แล้วก็แน่ใจสุดว่านั่นแหละคือผัวของตัวเอง
หนึ่งใบหน้าที่คุ้นเคย
สองรอยสักที่ฉันเห็นเป็นประจำ

เพราะว่าแหวนมั่นยังอยู่ในนิ้วอยู่เล ย อื ม

เฮ้ยโกรธก็โกรธนะโกรธมาก
เพราะนอกจากไปร่วมเพศกับผู้ชายหลายคน
หรือมีการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่มเธอ
เขาให้ใช้คำนี้เธอห้ามไปพูดเซ็กโมงเซ็กโมง
ค่อยใช้ว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม
ผุดผิดผิดผิดอันนี้แหละกศธชตีปาก ตีใช่ไหม
เขาให้ใช้ว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม
พูดใหม่ค่ะ การมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม

แกสองคนมันประหลาด
อันไหนหนักกว่ากัน ใช่ไหมล่ะ แล้วยังไง

เขาบอกว่าแล้วเนี่ยที่สำคัญเมียต้องช็อกยิ่งกว่า
เขามีหลายคนแล้วผัดกันไปผัดกันมา

เคยนัดไปข้างนอกนะฮะกับคนอื่นผ่านแอปเกย์เธอ ผ่านแอปเกย์ทั้งหลายเนี่ย
แต่เขาบอกว่าไปทำการบำบัดนะเขาไปทำการบำบัด
ฉันก็บอกว่าระหว่างเรามันก็จะเป็นแค่อดีตฉันต้องการจะหย่า
เขาก็บอกว่าเขายอมทุกอย่างแต่อย่าไปบอกใคร
ให้เห็นแก่การแต่งงานในชีวิตที่ร่วมกันมา
แต่ใครจะแคร์กับเรื่องนี้เขาก็บอกเขาอยากจะพูดผู้ชายนะ
เขาบอกว่าอยากจะรักษาภาพลักษณ์ของเขาไว้
เขาก็เลยบอกว่าในที่สุดผู้หญิงแสบกว่าค่ะ
แคปค่ะแคปหน้าจอส่งไปให้เจ้านายเขาดูค่ะ
ก็ไม่รู้ แล้วก็ส่งไปให้แม่เขาดูอีก เพื่ออะไรวะ
ว่าผู้หญิงก็ไม่เกินไปนะผู้หญิงก็อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ
ผู้หญิงคงแค้นอะ ผู้หญิงอันนี้ตรงผู้หญิงคงแค้น
เพราะไม่ใช่อยู่ดีคือผู้ชายเขาอ้างอย่างนี้ว่า
ก่อนที่จะมาแต่งงานเขาก็เป็นเหมือนผู้ชายหญิงปกติ
ไม่หรอกคือคนเรามันก็ต้องแบบสมมุติเขาบอกอย่างเงี้ว่าเออ
มันเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นเกย์เพราะไปติดตรงนี้
มันต้องช่วยเขาบำบัดหรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าจะมาแบบ

ไม่ใช่ เป็นเพราะยา เขาเป็นเพราะยา
ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมความรู้สึกทางเพศไม่ได้
ไปแอบดูหนังเกย์ซะเองอะไรอย่างเงี้ย เออ
ไปหาแม่เขาด้วยเนี่ยว่าตอนนี้ลูกเป็นอย่าง
มันต้องดูได้ก็เดี๋ยวมันก็เปิดแล้วแบบว่าของมันไปเองนางก็คงเอาตรงตรงนาง

นางยังตอบไม่ได้เลยมาถึงชอบดูหนังเกย์ เออ

ผู้หญิงอะรู้นะสมมุติว่าอยาก
จะรู้ว่าเหมือนตัวเองมีลูกมีผัวอยู่แล้วเนี่ย
รู้ว่าเนี่ยเป็นกระเทยอย่างนี้เป็นกระเท

ตัวคุณก็ชอบดูหนังผู้หญิงกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอ?

หนุ่มบายเกณฑ์กูแดกเอ้ยขอโทษค่ะไมเกณฑ์

ดังไปหน่อยจริง เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

คนดูแลช้างพลาดลื่นตอนกำลังเขี้ยน

ขู่ช้างทับอนาถดูนี่ฮะคลิปนี้

เนี่ยนะครับดูนะฮะ

เดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยเขาเลือก
ช้างก็ทับไปพอดีเลยเห็นไหม ตายไหมเธอ

ก็ทำ ตามที่ ฝึก คือ ช้างน่ะไม่ ได้ตั้งใจแต่

แล้วปรากฏว่าไอ้คนฝึกน่ะนั่นลื่น
แล้วล้มลงไปแล้วจังหวะที่เขานั่งพอดี

ในเมืองกัตยำรัฐเกละนะฮะทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย
นะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันถูกช้างที่ตัวเองนั้นดูแลเนี่ยนั่งลงมาทับ ลื่นเองอะ
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตอย่างน่าสลด
ผู้ชม จากคลิปวิดีโอที่มีการนำมาเผยแพร่นะโอ้ก็มันจะนั่งได้นะ เธอสิเนี่ย
จะเห็นได้เลยว่านายอรุณนั้นกำลังใช้สายยางฉีดน้ำอาบน้ำให้ช้างอยู่
โดยเขาพยายามที่จะสั่งให้ช้างตัวดังกล่าวนั่งลง
เพื่อที่จะทำความสะอาดหลังของมัน
แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่
จากนั้นนายอรุณนะครับใช้ไม้เนี่ยไปเขี้ยนตีช้าง
แต่ว่าเขาเองเกิดเสียหลักลื่นล้มลงไปในพื้นนะฮะ
เป็นจังหวะที่ช้างเนี่ยเขานั่งลงพอดี

นั่งพอดีทำให้ผู้ชายคนนี้ถูกช้างตัวนี้ทับ
เมื่อเพื่อนผู้ดูแลช้างมาเห็นนะครับ
จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยและพยายามสั่งให้ช้างนั้นลุกขึ้น
ช้างค่อยลุกจากนั้นเขาจึงพาร่างของเพื่อนออกมา
แต่เคราะห์ร้ายฮะผู้ชายคนนี้หยุดหายใจไปแล้ว
จากผลการตรวจสอบแพทย์ระบุนะครับว่าเขาเสียชีวิตในทันทีเลย

ถ้าคนเรามันยังไม่ถึงที่ตายมันก็ยังไม่ตาย

ที่ไปขอนไม้อะไร อืม เนาะ

มันเป็นการวิธีคลายร้อนได้ดีที่สุดนะฮะ
เข้าหน้าร้อนแบบนี้แล้วหลายคน
ก็คงกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว
เตรียมตัวไปกับพักผ่อนกับแฟน

แต่ถ้าใครยังนึกไม่ออก
เรามีไกด์สาวสวย
ล่าสุดได้มีโอกาสชมโฆษณา Amazing ไทยเท่การท่อง เที่ยวนะฮะ เที่ยวแห่งประเทศไทยที่มียาย่าอุรัสยาเนี่ยนะครับเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดมาชวนคนไทยทุกคนนะ ดูแล้ว ค่ะ

ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทาง

ไปเที่ยวเลยทีเดียวนะฮะ

บ้านนกเขาสัญลักษณ์นั้นลักษณะนั้น

ตั้งอยู่ที่ถนนคนเดินตรอกลงยา
เขากระซิบมาว่าของกินอร่อยมากค่ะ

มีที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ที่จังหวัดจันทบุรี
เป็นชุมชนเก่าแก่ของคนจีนและคนยวนที่อพยพมาตั้งแต่สมัย

แล้วก็ตึกเก่าๆรอบชุมชนโอ้โหดูหุ่นยาย่าสิเถอะ
ถ้าสมมุติใครคิดถึงงานผ้าเราต้องยอมรับประเทศไทยในงานผ้า
สุดนะฮะก็ไปเที่ยวที่นี่เลยถนนผ้าครามนะฮะ
ถนนคนเดินแห่งเดียวในถนนคนเดินแห่งเดียวในประเทศไทย
เน้นขายสินค้าที่ผลิตจากผ้าคราม

แล้วก็ปิดท้ายที่มุมพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะเหลาเหลียงจังหวัดตรัง
เกาะเล็กที่ไม่ได้มีแค่ทะเลนะคะมีมุมเก๋ลับเท่
ที่คนท้องถิ่นเท่านั้นที่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไหน ซิไหนซิ ไหนซิ นี่นะครับชอบแบบไหนก็ตามไปเที่ยวกันได้เลยนะครับใครที่พลาดยังไม่ได้ดูโฆษณาชุดนี้

คุณผู้ชม อ่าแน่นอนตอนสองสามวันที่ผ่านมา
มีการแชร์ภาพดาราคนหนึ่งอดีตดาราคุณตายมนัสนัน
ที่จริงเป็นดาราที่เล่นละครเล่นหนังก็ไม่ใช่เล่นละครเล่นหนัง

ได้ก็มีแสบสนิทใส่หน้า เรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโกยเธโยม นั่นไง

มีคนแชร์เรื่องราวมากมายนะฮะ

ดาราเมื่อสิบกว่าปีก่อนเหมือนกัน
คือเปลี่ยนไปแบบว่ามองไม่ออกเลยอะ

คือคุณตายมนัสนันปานดี
คือเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเขาโครงเดิมอยู่เลย
ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่คนไปเจอกัน
รู้สึกเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมพัทรธิดานะเมื่อก่อนเนี้ย
คือคนไปเจอหลังจากที่ข่าวออกไปใช่ไหม

เขากลายเป็นคนที่หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วก็ถามว่าเขาอยู่ตรงไหนใช่ไหม
เขาใช้ชีวิตไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
คือไปเรื่อยไปเรื่อย
แล้วก็ที่คนเนี่ยอยู่ดีเนี่ยที่คนไปเจอเขาคือ

แล้วก็เก็บของเก่าในช่วงเวลากลางคืน
นี่คือกิจวัตรของเขาตลอดระยะเวลาที่เกิดขึ้นมา
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของไทยรัฐได้ลงพื้นที่
ติดตามความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวเนี่ย
พบว่าประชาชนภายในชุมชนเป็นจำนวนมากเนี่ย

ก็พยายามจะพยายามเข้าไปคุยกับตาย

ก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมลงพื้นที่
ในการช่วยเหลือครอบครัวของตายในเบื้องต้นก่อน
ทางด้านคุณพันวิรานะฮะพัฒนาสังคม
แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยจะช่วยเหลือเงินก่อน

ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทราบถึงการใช้ชีวิตของตาย

หลังจากนี้ก็จะมีประสานกับอำเภอศรีราชา

เพื่อดำเนินการช่วยเหลือที่อยู่อาศัยในขั้นตอนต่อไป

ก็จะต้องได้รับการดูแลในเรื่องการรักษาพยาบาล

โดยต้องประสานไปกับทางโรงพยาบาลโดยจะมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดชลบุรีเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ติดตามอาการนะครับ
ดเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาก็ยังจำความที่เขาเป็นดาราได้อยู่นะพี่
เขาก็บอกว่าจริงแล้วสภาพเขาเนี่ยตอนนี้
ตนอยากให้พาไปหาหมอจังเลย

ซึ่งตนก็จำเพื่อนที่ได้แสดงหนังกับเขาได้ด้วยนะ

ที่เขาเรื่องเล่นเรื่องแสบแสนแสบสนิท

หลายคนก็อาจจะแบบว่าจำเขาได้
และคงยังจำเพื่อนในวงการที่ชื่อแตงโมพัทรธิดาได้
นอกจากนี้เขาบอกยังคิดถึงเพื่อนดาราทุกคนนั่นแหละ
ตอนนี้เขาไม่ได้ติดยาเสพติดแล้ว
แต่ดูสั่นนี่นี่คือสภาพเดิม

คือระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ย
เขาก็ ข่าวลงพื้นที่นะเขาไปซื้อเบียร์มาดื่มเขาไปซื้อเบียร์มา
ดื่มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มออกอาการอีก
มีอาการก็คือตอนแรกก็จะไม่ยอมไปรักษา
ต้อง โอ้โหพยายาม เจรจากันอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสิบ นาทีถึงได้ยอมขึ้นรถไป ไอ้ ยา

สุดท้ายเนี่ยนะฮะต้องมีการไปเจรจาไปขอร้องกัน
ตอนนี้พมพาไปแล้วไปรักษา เขาอยู่กับแม่เขา เขาอยู่กับใครอะ

วันดีคืนดีก็ช่วงแรกไม่มีที่นอนไปขอนอนที่โรงพักนะครับ
เพราะเขามั่นใจว่าโรงพักเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยก็เลยไปนอนที่โรงพัก
แล้วก็บางวันก็ต้องกลับมานอนอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ล่าสุดก็เอากะลาไปขอไปขอทาน

แล้วข่าวมารู้ได้ว่าคนนี้เป็นดาราสมมุติเราไปเจอข้างถนนเราก็จำไม่ได้ขอโทษนะ
คนที่เป็นอย่างนี้พี่หนุ่มมันในเฉพาะกรุงเทพตอนนี้เยอะเหลือเกิน
เราจะเห็นตามแบบว่าผู้โฮมเลสตามป้ายรถเมย์จะมีเยอะ
แล้วคนเขาจำได้ไหมคนนี้ ว่าเป็นคนนี้เออว่าเป็นตาย
เพราะว่าสภาพมันต่างไปโดยสิ้นเชิงแล้วอะใช่
เนี่ยนะฮะ จะพูดคุย กันแล้วก็นี่ คือเมื่อสิบปีที่แล้วนางเป็น เป็น นางเอกเลยเหรอ สิบปีก่อน

คือเขาเป็นคนที่เข้าไปแคสโฆษณาแคสหนังอะไรอย่างเงี้ย

ถามว่าแตงโมเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาพยายามจะช่วยนะ
แล้วก็เรียกว่าคือเมื่อก่อนคนจะบอกเขาเป็นแฝดกัน

แต่ทีนี้แตงโมไปไหนก็จะโทรถามเขาเออไปแคสไปอะไรหรือเปล่า
เพราะหลังจากนั้นต่างคนต่างแยกย้ายเข้าวงการ

แล้วน้องคนนี้ก็หายไปเลยน้องตายก็หายไปเลย

เขาคิดว่าน้องตายคงจะแบบสบายแล้ว
คงหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย อ่า แฟนอะไรไปแล้วเนาะ ปรากฏว่า

มีเหตุเรื่องที่น้องเนี่ยเขาไปขโมยของ

นะฮะมีเรื่องของถูกจับเรื่องยาเสพติด

ไม่สบายแล้วก็มีอาการทาง

เขาจำได้เป็นอย่าง ใช่ทำได้เป็นอย่าง
นี่คือยาเสพติดนั่นเอง

นานาตอนนี้ก็คืออะเลิกกันแล้วแน่นอนนะคะ
ความสัมพันธ์นะหญิงหญิงก็บอกว่าความสัมพันธ์ก็ตามนั้นนะคะมัน
ก็ตกใจไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นหญิง
หญิงเขาบอกว่าเขาไปเจอตุมตามเนี่ยคุยกับคนนั้น

เราไม่เข้าใจถามว่ามันคืออะไรเขาก็บอกว่า

แล้วก็ผู้หญิงที่คุยเนี่ยก็มีแฟนแล้วอันนี้เขาพูดถึงตูมตามนะคะ

หนูพี่ว่าช่วงนี้เราห่างกันสักพักนะ
พี่อยากอยู่คนเดียวอยากทบทวนตัวเอง

เลิกกับหนูก็ไม่มีคนใหม่แน่นอน

แล้วถามว่าเชื่อไหมหนูก็เชื่อคำพูดเขามาตลอด
ก็ไม่รู้ค่ะเขาว่าอย่างนั้นหนูก็ต้องว่าอย่างนั้น
ขอห่างก็ห่างแล้วก็ไม่มีการคุยกันอีกเลย
มาถึงตอนนี้เขาก็บอกว่าสิ่งที่ผ่านมามีเรื่องผู้หญิงไม่บ่อยหรอกค่ะ

เขาบอกว่าได้หนูบริสุทธิ์ใจมาตลอด
และทำสิ่งที่ถูกต้องมาตลอด
จริงก็มียาวกว่านี้นะลองไปหาอ่านดู

คือก็ต่างคนต่างก็มีมุมของตัวเอง

เขาบอกวันนี้ที่จริงแล้วว่าไปกินกับดาราช่องแปดนะ

เหมือนกับไปคล้ายว่าไป สนิทสนม

เหมือนว่าไปกินกับดาราช่องแปด

อย่าไปว่าเขานะเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย

อีตูมฉันอ่านตามข่าวนะอีบ้า

หญิง เอ้าพักกันก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

โอ้โหหุ่นหุ่นเป็นยังไงหุ่นเป็นยังไง
มาดูนัทมีเรียอายุสี่สิบสี่แล้ว

ไม่น่าเชื่อว่าคุณรัฐนี่อยู่ในวงการมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ฮะใช่ใช่ ใช่เพราะอยู่ตั้งแต่อายุสิบกว่า

พักหลังนี้เขาแบบโอ้โหทั้งโยคะทั้งออกกำลังวิ่งเว่ง
แล้วได้แต่งงานกับพี่อ้ำนักกล้ามนี่นะ
โอ้โหยิ่งหนักขึ้นเข้าไป
วันหนึ่งไม่ทำอะไร ดีสู้ตายกันทั้งคู่
เคยถาม อุ้ยโธฉันเห็นอ้ำเดินเข้ามาในในยิมฉันไปถ่ายอะ
ตายแล้วทำไมหุ่นดีจังเลยเป็นซิลูเอตก่อนเว้ยแล้วเป็นไอ้อ้ำ

เคยไปบ้านมดดำอะแล้วเขาไหว้อะไรนะไหว้ไหว้พ่อไหว้พรามอะไรอย่างเงี้ย
ไหว้พรามทำพิธีกันอยู่ผมก็เดินเข้าไปผมเห็นข้างหลังยืนอย่างเงี้ย
บ้ามันก็ไม่ได้ตัวใหญ่อย่างนั้นนะหนุ่ม เฮ้ยเขาไม่ได้
เห็นข้างหลังตอนแรกผมคิดว่าแอร์สมบัติ อย่างนี้เลย
ไม่เดี๋ยวนี้มันลีนแล้วเดี๋ยวนี้มันตัวเล็กแล้ว มันตัวเล็กเลย อ่า นี่
เดี๋ยวละครเขาจะออกเขาหล่อมากเลย

เออเดี๋ยวพี่แกะปูให้ไหมน้อง อีบ้า
คุณไอ้นัทก็เนี่ยผลแห่งการมีแฟนเด็กเนาะ

พากันออกกำลัง แล้วก็ไปเลี้ยงน้อง
ชีวิตนางคืออย่างรู้ไหมเช้ามานางก็ให้ครูโยคะมาสอนที่บ้าน

ฉันถามว่าเอาเธอถ้าเธอออกกำลังกายกันทั้งวันอย่างนี้
เพื่อให้ร่างกายสูง
เหมือนกันเคลลี่ธนพัฒน์บอกจ่ายไม่อั้นเอาใจน้องนายเต็มที่ฉลองแต่

ซาฟารีเหรอ อ่าเขาบอกว่าเก็บอาการตื่นเต้นไว้ไม่อยู่สำหรับพระเอกหนุ่มเคล
ก็จะถึงงานฉลองวิวากับหวานใจรุ่นน้องนายชนุตรา ซึ่งงานฉลองวิวาของทั้งคู่จะจัด นี่คืองาน เด็กกว่ากี่ปีอะ
ขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจกับบรรดาสื่อมวลชนนะครับ ว้าว
บอกว่าทีมงานเนี่ยจัดขึ้นเป็นทีมซาฟารี ตามความตั้งใจของเจ้าสาว
เป็นจะมันจะเป็นยังไง อะ ซึ่ง เหตุผลเพราะว่าอยากจำลองสถานที่ให้คล้ายกับที่ทั้งคู่นั้นคุกเข่าขอแต่งงานกันแบบนี้
นางไปแต่งงานกันนะ ไม่รู้ว่าคุณเคลลี่จะแต่ง เป็นทาซานหรือ เปล่า ก็ต้อง มีสัตว์ ป่า มียีราฟมีสิงโตเดินดิ
อาจจะเหมือนทาซานโหยโหเปล่า เนี่ยนะฮะ โอเค ต้องดูแล้วล่ะ พี่หนุ่มเคลลี่นี่รุ่นเดียวกับพี่ป่ะ
เดียวกัน เขาเด็กกว่าพี่เยอะ อ๋อ รุ่นเดียวเอาใหม่
เอาให้ดีเอาให้ดี แล้วเด็กกว่าพี่เยอะ รุ่นเดียวกัน เขาเด็กกว่าพี่ ไม่

เป็นพระเอกรุ่นเดียวกันเข้าวงการ แล้วมันพูดรุ่นเดียวกันได้ไง เขาเด็กกับผมเยอะเลย
ไม่หน้าเขาเด็กกว่าผมเยอะเลย ไม่ไม่ หน้าแกก็เด็ก พี่หนุ่มก็เด็ก
แต่หนูก็เลยคิดว่าเขาก็ถือว่า ไม่คือเคลลี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์
เขาจะกินแต่พวกกุ้งพวกของอาหารทะเลพวกอะไรอย่างนี้
แต่ไหนแต่ไรอย่างเงี้ย อ๋อตั้งแต่แรกเลยอะเหรอ
เมื่อก่อนเขาออกกำลังสูญเสียอย่างนี้มานานแล้วเหรอ?
ประมาณนี้มานานแล้วคือคือเมื่อก่อนเขาเข้าวงการหลังผมนะ
เขาเข้ามาอยู่กับทันเดอร์ เขาเข้ามาหลักก็ไม่นานมากหรอก
คือตอนนั้นเขาจะมีกลุ่มของเขาก็คือมีคุณโอวรุษมีคุณเคลลี่มีพี่โน่
คุณโจม แล้วก็มีคุณโจม โจมสุกล โจมไหน
ก่าไปเลยแล้วพี่ก็เลยบอกจมก็เลยหลุดไปแล้ว
แสดงว่าเขาไม่ได้อายุแบบว่ารุ่นหนูไม่ใช่ใช่ไหมพี่

หรอ นับว่าหน้าเด็กมากนะถ้าดูรูปนี้นะ

เธอเอาจริงไม่ได้แอป อะไรนะฮะ บี

ต้องแล้วล่ะ น่าจะนะเขาชอบได้เมียเด็กๆนะ
แฟนเขาเด็กประมาณ

คุณเหมียวเมื่อคืนมันมากเลยค่ะคืออะไรครับพี่
ละคร เป็นอีเมาเป็นอี ละคร พี่เล่นใช่ไหม

เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าแฟนเขาเด็กกันกี่รอบ
ข่าวของปั้นจันป่ะ เล่าใช่ไหม อืม ได้แล้ว เออ สรุป มาดูอะไรนี่

มหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลกเนี่ย

ลูกสาวคนเล็กของตระกูลคาดิเชียนทั้งหลายไงพี่
เจนเนอร์คนที่พ่อเขาไปเป็นผู้หญิงนะ

พี่สังเกตว่าแม้กระทั่งประเทศไทยทุกวันนี้คนทำเครื่องสำอาง

ลี่เจ้าของเครื่องสำอางไคลี่เหรอ อ๋อคนนี้ ถูกต้อง

ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะเจ้าของเครื่องสำอางประเทศไทยหลายตัวเนี่ยเห็นไหม

มันเป็นเทรนด์ระดับโลกเหมือนกันว่าเครื่องสำอางเนี่ย
วันนี้เด็กคนนี้เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี

เราจะคิดถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์ก มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็คือเริ่มจาก
ตอนนั้นเขาทำสถิติตอนนั้นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย
ทำสถิติตอนที่รวยติดอันดับโลกเนี่ย

แต่เด็กที่ชื่อไครีเจอร์เนอร์เนี่ย

มูลค่าแปดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ
คุณคูณ สามสิบสาม สามสิบสี่ เข้าไป แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือปรับเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ของเธอเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

คิดเป็นเงินไทยแค่นิดหน่อยนะ
นางตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนางมีสองหมื่นแปดพันหกร้อยล้านบาท
นางรวยมาจากสื่อออนไลน์ นางรวย
ส่งผลให้มีผลกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นจากการขายเครื่องสำอาง
ละเก้าอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท

ตัวเองขายของตัวเองก่อนในออนไลน์ก่อน

นางดังจากรู้สึกจะเป็นเฟซบุ๊คพี่
นางเริ่มจากเฟซบุ๊กแล้วนางก็เริ่มทำเป็นแบบว่า แต่งหน้าเองงั้นนี่ลิปสติกนางดังมาก

มีแต่ก็มีมีอยู่ในเซโคล่า
อ๋อเรามีอยู่แล้ว จะวางจะวางอยู่กับกับหิ้วเข้ามา

แสดงว่าเป็นระดับ worldwide แล้ว เคลลี่นี่เออ ลิปสติกเขาชัวร์
อยู่ที่อันดับสี่สิบแปดใช่ไหม อ๋อเคลลี่อายุสี่สิบแปด ไม่ใช่อายุสี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด แล้วนายยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดปีนะเธอ
เก้าแล้วเคลลี่สี่สิบเก้าแล้ว เหรอเหรอเหรอ ไม่ยอมนางไม่ยอมนางไม่ยอม ยี่สิบสองปีเนาะ
๒๙แล้วเคลร์รี่๔๙แล้วไม่ยอมไม่ยอม
คนเขาพูดถึงคุณที่คุณอ่านข่าวปั้นจัน
เรื่องอะไรอะแปลกแปลกให้แดกคนเลยนั่นน่ะ อยากแปลกแดกคนเลยนั่นน่ะ